ดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้นี่ก็โอ้โหดูสิพี่เบิร์ต
สยองช็อกโลก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ศพ เส้นฮาโลวีน
คุณผู้ชมฮะย่านบันเทิงกิมจิก็คือเกาหลีใต้
อีแทวอนเฮ้ยดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม
คนที่เคยไปเกาหลีผมเองก็ไม่เคยไป

ถ้าไออีแทวอนเนี่ย มันเปรียบเทียบได้

ถ้าสภาพของคนที่ไปนะ

เพราะว่ามันจะเป็นย่าน

อมใช้คำว่าตรอกแสดงว่ามันเล็กกว่าซอย
ก็ดูสิลักษณะความกว้างมันประมาณสาม สามเมตรกว่านะคุณผู้ชม
เนี่ยแล้วทางที่สำคัญทางตรงนั้นมันเป็นทางชันทางลาด
แล้วคิดดูสิคนเรือนแสนอั้นมาแบบสองปีกว่าที่ไม่ได้ไปฉลองฮาโลวีน
ผมเคยไปนะคุณผู้ชมเมื่อสักสี่ปีก่อนนะ
ตอนนั้นก็เป็นช่วงปลายปีคนก็เที่ยวกันเยอะแต่ตอนนั้นไม่ได้มีเทศกาลอะไร
ผม ว่าก็ ไม่แน่น ขนาดนี้นะ พอ เห็นก็เลย ตกใจ ว่าเฮ้ย อีแทวอน 好， 然后突然走到一个地方，就是 就动不了了，你知道吗？เออ 就 完全动不

นี่ไง แล้วถึงบอกว่าเหตุการณ์นี้กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ช็อกโลกเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าคนเสียชีวิตเนี่ยพุ่งทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าศพแล้ว
แล้ว มีคน ไทย เป็นหนึ่งในนั้นนะคุณผู้ชม然后我就 看到有 很多人 往上 爬了。
ตอนที่มันเริ่มไหลใครที่พอแข็งแรงก็ปีนขึ้นข้าง

ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะที่ปีนขึ้นมาได้
นี่ทางสำนักข่าวยอนหักของเกาหลีใต้เนี่ยนะคะ
ก็มีการสรุปตัวเลขของผู้เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรม

แล้วก็มีการเหยียบกันล้มทับกันจนเสียชีวิตที่อิทวรเนี่ยนะคะ
ว่าตอนนี้ยอดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามศพ

มีการยืนยันตัวตนแล้วก็ญาติเนี่ย
ทราบแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รายนะ
ส่วนอีก สิบสอง ราย ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
แล้วผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่น
อายุสักประมาณยี่สิบช่วงนี้ค่ะ
เพราะว่าก็ไปฉลองช่วงเทศกาลฮาโลวีนที่ผ่านมา
เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ ครับ
จุดตรงนี้มันเป็นซอยแบบแคบแล้วมันเป็นทางลาดด้วยค่ะ
กว้างแค่แบบสามเมตรนิดเอง
ซึ่งเทศกาลฮาโลวีนเนี่ยตรงกับสามสิบเอ็ดตุลาก็คือตรงกับวันนี้วันจันทร์ ครับ
ทีนี้พอตรงกับวันจันทร์เขาก็จะจัดใหญ่หลายๆที่
จะจัดตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ยาวต่อเนื่องเลย
ดังนั้นอย่างจุดตรงนี้อิทวรผู้ประกอบการสถานบันเทิงตรงนี้
เขาก็จัดการฉลองก่อน
ก็ชวนให้คนมาเที่ยวนั่นแหละในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้
แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะผู้เสียชีวิต ทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบสามศพเนี่ย
ก็เป็นชาวต่างชาติเนี่ยยี่สิบศพในจำนวนยี่สิบศพนี้มีคนไทยหนึ่งนะคะ
แล้วที่เหลือก็จะเป็นจีนสี่ศพเป็นอิหร่านสี่ศพแล้วก็เป็นรัสเซียสามศพ
ส่วนที่เหลืออย่างละศพเนี่ยสัญชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกัน ฝรั่งเศส เวียดนาม อุซเบกิสถาน นอร์เวย์ คาซัคสถานศรีลังกา รวมถึงออสเตรเลียด้วย
ทีนี้มีรายงานข่าวระบุด้วยนะคะ บอกว่ามีคนเจ็บเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบสาม ราย
ในจำนวน๑๓๓รายมีอาการสาหัส๓๗รายนะ
ก็เลยกังวลไงว่าตัวเลขอาการสาหัสตรงนี้จะทำให้มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ไหม
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคนที่ศูนย์หายยังหาไม่เจอก็มีเหมือนกัน
ทีนี้คุณผู้ชมคะถ้าเกิดจะเปรียบเทียบโศกนาฏกรรมนี้นะดอม
กับโศกนาฏกรรมที่เคยเกิดขึ้นย้อนไปเมื่อสักแปดปีที่แล้ว
เป็นเรือเฟอรี่ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตสามร้อยสี่ศพ
แล้วเป็นนักเรียนสักส่วนมากก็คือสองร้อยห้าสิบคนเลยนะฮะ
ครับโอ้โห รอบนั้นเนี่ยคือเกิดปี สองพันสิบสี่ถูกไหมแล้ว

ผ่านมา แปด ปี มาเกิดโศกนาฏกรรมนี้เป็นโศกนาฏกรรมใหญ่อีกครั้งหนึ่งที่มีความสูญเสีย
แล้วก็ ถือว่าเป็น เหตุการณ์ ช็อกโลก นะคะคุณผู้ ชม 开始还好， 然后突然走到一个地方， 就是。
ซึ่ง เมื่อวาน นี้ค่ะ ทางด้าน ประธานาธิบดี ยุนซอกยอลของเกาหลีของเกาหลีใต้เนี่ยนะคะ动不了了， 你知道吗？就完全 动不了。然后
ก็ไปยังจุดที่เกิดเหตุไปตามสถานการณ์ค่ะ
แล้วก็ประกาศว่าระหว่าง สามสิบ ตุลาจนถึง ห้า พฤศจิกาเนี่ยให้ไว้ทุกข์
ให้ลดธงครึ่งเสาทั่วประเทศ เป็นการ ไว้อะไรใ ช่ แล้วก็เขาจะมีการตั้งแท่นนะ โอ้เจ็ดวันเลย ครับ
เป็นแท่นไว้อะไรใจกลางกรุงโซลเลยค่ะ
แล้วก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือครอบครัวของเหยื่อผู้สูญเสีย
ให้มีการสอบสวนหาข้อได้จริงของสาเหตุสลดครั้งนี้ด้วย
ส่วนทางด้านนายกรัฐมนตรีของเกาหลีใต้เนี่ยนะคะ
ก็ให้เขตยงซานเนี่ยเป็นที่เป็นที่ตั้งของย่านอีเทวอน

ถือว่าเขตตรงนี้คุณผู้ชมกลายเป็นเขตภัยพิบัติพิเศษ
ที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยจะได้รับค่าชดเชยค่าทำศพ
ส่วนคนเจ็บก็จะต้องได้รับการดูแลรักษาเกี่ยวกับเรื่องค่าพยาบาลด้วย

คนเขาก็เอาช่อดอกไม้ไปวางตรงย่านอิเทวอน
เพื่อที่จะแสดงความเสียใจนี่บรรยากาศนะคะ
ก็เป็นการแสดงความเสียใจแล้วก็ไว้อะไรให้กับผู้สูญเสียนะคะ
ตามพิธีเขาก็จะเทเหล้ามักกะลีของคนเกาหลีเขานะ
นี่คุณผู้ชมบอกว่าเห็นแล้วนะฮะ
เห็นคนแล้วไม่น่าเข้าไป
คือแต่คุณผู้ชมมันเป็นจุดที่
ถ้าไปแล้วต้องไปตรงนี้ใช่ไหมต้องไปเช็คอินใช่ไหมดอม?
คือจริงปีก่อนเนี่ยตอนที่มีโควิด

เขาก็มีจัดงานเหมือนกันแต่ว่าคนจะไม่แน่นเท่านี้
แล้วก็จะมีเหมือนเป็นตำรวจตำรวจในพื้นที่
มาคอยดูว่าถ้าจุดไหนคนเริ่มเยอะคนเริ่มแน่นเนี่ย
เขาจะมาบอกให้นักท่องเที่ยวกระจายตัวกันออกไป
มีนักท่องเที่ยวอินเดียคนหนึ่งเขาก็บอกเหมือนกันว่า
เขาไปทำงานแล้วก็ไป ไปเที่ยวที่อีทวรนั่นแหละ ครับ
แต่พอเขาเห็นปุ๊บเขาดูเช็คในโซเชียลก่อน
เช็คในโซเชียลว่าเฮ้ยโอ้ดูแย่แล้วดูคนแน่นแล้ว
เขาก็เลยไม่ไปดีกว่าแล้วเขาก็รอดชีวิต
แต่ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวมีคลิปหนึ่งให้ดูว่า
ก่อนเกิดเหตุคนแน่นขนาดไหนครับ

คุณผู้ชมเราไม่ได้เปิดเพลงให้มันสนุกนะ แต่นั่นคือบรรยากาศความสนุกสนานครับ
ก่อนที่จะเกิดโศกนาฏกรรมจริงๆ ขอโทษนะ ไม่รู้ว่าคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปเนี่ย
บางท่านยังอยู่ หรือว่าบางท่านอาจจะไม่อยู่แล้ว แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติซะเยอะด้วย
อย่างที่เขาบอกก็คือถ้าจะไปงานที่เป็นฮาโลวีนเนี่ยนะจริงๆอันนี้เกิดก่อนวันฮาโลวีนนะ
เขาจะไปออกันตั้งแต่วันศุกร์แล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วแล้วเนี่ยพาลูกเด็กเล็กแดงมาด้วย
ใช่แล้วทุกคนก็คือตั้งใจที่จะมาฉลองในงานนี้แต่งตัวกันเต็มที่
เพราะว่าตัวเล็กเนี่ยเวลาเบียดกันอะ โอ้โหหายใจก็ไม่ได้ถ้าผู้ชายตัวใหญ่สูงหน่อย
ก็จะมีอากาศหายใจข้างบน จะมีอากาศหายใจหรือบางคนก็ปีนอย่างที่เราเปิดภาพให้ดู
นี่แหละคุณผู้ชมแต่ละคนแต่งตัวเป็นผีหลากหลายชนิดเลยนะ
ก็ยังดูสนุกดี จนกระทั่ง บางคนเริ่มสังเกตแล้วไม่ดีละ
ต้องปีนแล้วต้องขึ้นไปอยู่จุดด้านบนก็เลยนำมาซึ่งคลิปนี้เห็นไหมคุณผู้ชมฮะ
คนไหนปีนไหวปีนครับ พยายามเบียดขึ้นไปส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย

แล้วก็จะมีผู้ใช้ทวิตเตอร์คนหนึ่งครับ
เขาโพสต์ภาพโพสต์ช่วงเวลาที่เขาหนีเอาชีวิตรอดกัน
เรามีคลิปให้ดูด้วยฮะ
แบบที่พี่น้ำแข็งบอกเลยมันเป็นทางลาด
และเนี่ยเป็นช่วงลงนะ ช่วงลงแบบนี้ก็จะมีคนตะโกนบอกให้รีบลงไปให้รีบลงไป ใช่
คือถ้าคนข้างหน้าไม่ขยับไอ้ข้างหลังก็ออกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
แล้วก็โดนอัดอัด โดนอัดอัดอัดอยู่อย่างนั้น
ผมอ่านในข้อมูลของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

เบียดไหลไหลไม่รู้ไหลใครเนี่ย ค่ะ
มันมีคนพูดประมาณว่า
เฮ้ยมันมีคนดังคนหนึ่งอยู่ตรงนั้น

คนก็เลย เฮละโลสิ เฮกัน
ไหนล่ะไอ้คนดังที่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นใคร
แต่เป็นคนดังของเกาหลีเขาเนี่ยดาราเนี่ยอยู่ตรงนั้น

แล้วมันมีจังหวะที่คนเสียหลักไง
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแบบถนน

ในสนามกีฬาก็เคยเกิดมาแล้ว

ที่เราเพิ่งอ่านข่าวกันผมไม่อยากจะพูดถึงเหตุการณ์
ที่จะหนีไฟไหม้กันออกมานั่นก็ล้มเหมือนกัน

เพราะถ้าเหยียบแล้วจบครับ

คนที่โพสต์คลิปในทวิตเตอร์เนี่ยคุณผู้ชมฮะ

เข้าไม่ได้ออกไม่ได้นะ หันตัวยังไม่ได้อะ เออ

จะหันหลังหันหน้าหันซ้ายยังไม่ได้เลย

จนกระทั่งนำมาซึ่งเหตุเศร้าสลด
ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยนะคุณผู้ชม
ต้องย้ำว่าอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสามศพ
และอาจจะมากกว่านี้เพราะที่พี่น้ำแข็งบอก
บาดเจ็บแล้วก็สาหัสเนี่ยสามสิบกว่าคน
หนึ่งในนั้นหนึ่งในคนที่เสียชีวิตคุณผู้ชมฮะ

เรื่องนี้ทางอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศ

ได้รับรายงานมาจากเกาหลีใต้แล้วว่า
มีคนไทยหนึ่งคนเสียชีวิตเป็นสุภาพสตรีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

เธอเดินทางมาเรียนภาษาที่เกาหลีใต้สองเดือนครับ
ขณะนี้สถานเอกอัครราชทูตแจ้งให้ญาติของผู้เสียชีวิตรับทราบเรื่องแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะดำเนินการให้ความช่วยเหลือจัดการกับร่างผู้เสียชีวิตต่อไป
คุณผู้ชมฮะถ้าใครนะติดต่อเพื่อนหรือคนรู้จักหรือคนในครอบครัวที่อยู่เกาหลีไม่ได้เนี่ย
มีช่องทางให้ติดต่อได้ครับจากทางการเกาหลีใต้เลย
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง เก้า เก้า แปด หก หก ศูนย์ ครับ
คนไทยคนไหนนะครับต้องการความช่วยเหลือจากสถานเอกอัครราชทูตเนี่ย

คุณผู้ชมจดไว้ได้เลยนะแคปไว้ก็ได้ครับ
อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า
โทรได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
มีคนใช้ทวิตเตอร์คนหนึ่งที่เขาโพสต์ตามหาคนหาย

แล้วเขาก็บอกว่าใครเจอที่ไหนเห็นที่ไหนติดต่อมาหน่อยนะคะ
แฮชแท็กว่าอีแทวอนเป็นภาษาไทยไว้ด้วย
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเป็นคนไทยหนึ่งและคนญี่ปุ่นหนึ่งครับ
ตัวเลขที่เรารายงานไปนะ เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบสามศพ
ยังมีบาดเจ็บอีกหลายคนแล้วก็มีศูนย์หายด้วยไง
นี่แหละฮะคือสองคนที่ศูนย์หายแล้วผู้ใช้ทวิตเตอร์คนนี้
เขาโพสต์ตามหาอยู่ล่าสุดคุณผู้ชมฮะ ข่าวเศร้าครับ
ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายนั้นทวีตข้อความอีกครั้งแจ้งว่าเขาเจอทั้งคู่แล้ว
แต่เป็นร่างไร้วิญญาณครับแล้วเขาก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยตามหาครับ
มีคนใช้ทวิตเตอร์อีกคนหนึ่งโพสต์ตามหาแฟน
แฟนก็หายไปเหมือนกัน แล้วเธอได้รับการยืนยันจากสาธารณสุขของกรุงโซลว่า
แฟนเธอคือหนึ่งในผู้เสียชีวิตครับ สาเหตุการเสียชีวิต ไม่ใช่เพราะถูกเหยียบนะ
แต่ว่าขาดอากาศหายใจ คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นคลิปในโซเชียลมีเดียแล้วที่
คุณผู้ชมดูขาเขาดิ ช้ำเลยฮะ โอ้โหช้ำไปหมดเลย ค่ะ
โอ้โห นี่คือผู้รอดชีวิตนะต่อให้รอดชีวิตมาแต่ก็บาดเจ็บหนักฮะ จริง ฮะ
จริงเนี่ยเคยเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้ที่ไทยมาแล้วคุณผู้ชม
เมื่อคนนอนกดทับกันเป็นชั้นๆน่ะ น่าจะจำกันได้
มันจะเกิดแรงดันมหาศาลกดลงไปบน ร่างกายทีนี้ทำยังไงล่ะอืม ค่ะ
เลือดเลือดไม่ไหลเวียน เลือดไม่ไปหล่อเลี้ยงตามอวัยวะต่างๆครับ ค่ะ
เนื้อเยื่อตายรักษาไม่ทันเนี่ยถึงขั้นต้องตัดแขนตัดขามาแล้วก็มี
น่ากลัวก็คุณผู้ชมคุณผู้ชมถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น
ทำยังไงก็ได้นะให้เคลื่อนตัวไปได้เรื่อยถ้าล้มทับกันเมื่อไหร่
อย่างที่พี่บอกเออพี่เบิร์ตบอกเลยล้มปุ๊บจบ ล้มปุ๊บมันมันลุกไม่ได้แล้วฮะ ครับ คือ
ข่าวแบบนี้อยากให้คุณผู้ชมดูแล้วอยากให้ผ่านวันหนึ่งคุณจะไปงานไหน
งานวัดงานกาชาติงานอะไรสักอย่างแล้วแล้วมันแน่นขอให้นึกถึงข่าวนี้
ใช่ แล้วก็ตัดสินใจอย่าเข้าไปเลย อย่าเอาตัวเองไปเสี่ยง เออนี่เอาจริงๆนะคืออย่างมีดาราบ้านเราที่ไปเที่ยวน่ะสองคน
คุณวิววรรณรสคุณวิววรรณรสก็เปิดใจข้ามประเทศมานะคะเธอก็ยืนยันว่าตอนที่ไปถึงเนี่ย
ไปย่านอิเทวอนเนี่ยตอนประมาณสักสามทุ่มแล้วอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุสองร้อยเมตร
เอาง่ายคืออยู่คนละซอยคุณผู้ชมแล้วไม่ได้ออกไปเดินที่ไหนพอสี่ทุ่มเริ่มเห็นแล้วว่าเจ้าหน้าที่ไปหามคนเจ็บออกมา
ตัวเธอน่ะปลอดภัยส่วนอีกคนนึงคือคุณบีปิยวัลสารสินค่ะ
ภรรยาของคุณพาธีสารสินก็ไปเที่ยวที่ย่านอิทวรเหมือนกัน
ตอนนี้คือออกมาจากอิทวรแล้วนะปลอดภัยดีกับแม่อีกห้าคน
กำลังจะกลับโรงแรมไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็มีการโพสต์แบบขอบคุณ
รวมถึงมีการโพสต์ไว้อะไรให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วย
ในเพจอาจุมาบ้าเกาหลีที่เขาจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเกาหลี
เขาบอกว่าคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าไอ้ตรอกที่เรานำเสนอภาพเนี่ย
ตรอกอื่นที่อยู่ในย่านอิทวรบางทีเขาไม่รู้เรื่องนะ
ตอนที่เกิดเหตุเพราะว่าตรอกอื่นเขาก็แน่นเหมือนกันนะ
ใช่ แต่ว่าตรอกเนี้ยที่เกิดเหตุเนี่ย คนคือแทบไม่ได้เดิน
ต้องไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อย แล้วที่น่าเป็นห่วงพี่เบิร์ต
ข้าวสารเป็นยังไง ข้าวสารเนี่ยผมเห็นใจจริงนะ
คือมีเหตุนี้เกิดขึ้นก่อน ข้าวสารเขาเตรียมจะจัดใหญ่จัดฟื้นเลย
นะครับแต่คุณผู้ชม ทางเข้าสารเขายืนยันในมาตรการที่เขาออกมา
มีป้ายเตือนแล้วมีทางออกนี่เจ็ดเส้นทางด้วยกันคุณผู้ชมครับ
สง่าเรืองวัฒนกุลครับนายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจถนนเข้าสาร
พานักข่าวเดินสำรวจบนถนนข้าวสารครับไปดูฮะ คือนายกเขายืนยัน
นายกสมาคมนะนายกสมาคมเขายืนยันความพร้อมในการจัดงานฮาโลวีนในค่ำคืนนี้
นะครับมีแผนรับมือเหตุฉุกเฉินมาตรการรักษาความปลอดภัย
ปีนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาประมาณ สองหมื่น หุ้ยพี่ สองหมื่น แล้วไหวเหรอ
พี่รับไหวเขาบอกว่าไหว จำสงกรานได้ไหม
คือสงการเนี่ยมาน้อยเนี่ยห้าหมื่นนะครับ
ส่วนเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นที่อีแทวอนเกาหลีใต้ ท่านก็ยอมรับว่าแหม
สร้างความกังวลใจนะครับต้องกลับมาทบทวนทางหนีทีไล่
หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับถนนเข้าสารเดิมออกได้สองทาง
ก็คือหัวกับท้ายถนนใช่ไหม นะฮะแต่ในความเป็นจริงเนี่ย ครับ
บนถนนเข้าสารมีทางออกถึงเจ็ดทางนะคุณผู้ชม
นอกจากนี้ถนนข้าวสารยังมีความแตกต่างจากอีแทวอน
เนื่องจากพื้นที่ที่เกิดเหตุที่เกาหลีใต้เนี่ย
มันลาดมันชันตามภูมิประเทศเขาใช่ไหมดอม
ตรงนั้นมันลาดชันใช่ไหมอ่า คือความกว้างของถนนเนี่ย
ประมาณหกเมตรนะครับต่างจากสภาพของถนนเข้าสาร
ซึ่งมีลักษณะราบเรียบไม่มีทางเท้าอีกทั้งมีความกว้างของถนนถึงสิบสองเมตรครับ
นอกจากนี้ยังมีป้ายประชาสัมพันธ์แนะนำทางออกติดไว้สามภาษา
ไทยอังกฤษจีนเพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถออกจากพื้นที่ได้
ถนนเราไม่มีฟุตบาท เป็นถนนเรียบ
ถ้าเป็นสมัยก่อนยังมีฟุตบาทถ้ามีเกิดเหตุการณ์อะไร
มันจะเดินมันจะสะดุดอะไรได้วันนี้ถนนเราเรียบหมดเลยนะครับ

แล้วก็กายภาพของอีเทวอนกับเราแตกต่างกันมาก
ถนนอีทีวอนเนี่ยประมาณไม่เกินหกเมตร
แล้วก็ถนนที่เกิดอุบัติเหตุนี่เป็นเป็นถนนลาดชัน
เพราะว่าเขาจะเป็นภูเขาประเทศเขา
นี่ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวยุโรปไม่ได้กังวล
เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้าวสารนี่เป็นยุโรปนะครับ
เราจัดจุดประสงค์จัดเรื่องของฮาโลวีน
จากว่าเรามียุโรปเยอะเราเลยจัดฮาโลวีน
หรือว่าควรเข้าไปนะครับ
ก็ขอให้ฮาโลวีนเป็นฮาโลวีนที่ทุกท่านมีความสุขนะครับ